ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเปิดแฟ้มคดีดัง
วันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังเป็นเรื่องราวที่ผ่านมายี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ กองกำลังก๊อตอาร์มี่นะตอนนั้นมีผู้นำเป็นฝาแฝดชาวกะเหรี่ยง
อายุแค่สิบสองปีนะครับพวกเขารวมกลุ่มกับนักศึกษาเมียนมาเนี่ย
ยึดสถานทูตเมียนมาแล้วก็โรงพยาบาลศูนย์รัชบุรีในไทยด้วย
ไปดูเหตุการณ์ในครั้งนั้นกันนะครับในเปิดแฟ้มคดีดังครับ

สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดเหตุระทึกขวัญกลางกรุง
เมื่อกลุ่มนักศึกษาพม่า สิบสอง คนในนามก๊อตอามี่ พร้อมอาวุธปืนและระเบิดบุกสถานทูตพม่าประจำประเทศไทย
จับเจ้าหน้าที่และประชาชนเป็นตัวประกัน เรียกร้องให้รัฐบาลทหารพม่าปล่อยตัวองซานซูจี ผู้นำฝ่ายค้าน
เหตุการณ์ในวันนั้นการเจรจาไม่เป็นผลตัวประกันทยอยหนีออกมาได้เกือบหมด
กระทั่ง สิบห้า นาฬิกาพวกเขาร้องขอเฮลิคอปเตอร์ให้ไปส่ง
ที่ชายแดนไทยพม่าจังหวัดราชบุรีทางการไทยตอบรับ
โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้น
ได้เสนอเป็นตัวประกันนั่งไปด้วยเพื่อรับรองความปลอดภัย
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้รู้ว่ากองกำลังก็อตอาร์มี่มีลูเทอร์กับจอห์นนี่ทู
เด็กชายฝาแฝดอายุสิบสองปีเป็นผู้นำ
เดือน ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กลุ่มก๊อตอาร์มี่
นำโดยเบดาหรือปรีดากับพวกรวมสิบคนปลอมตัวเป็นผู้โดยสาร
นั่งรถโดยสารประจำทางสายสวนพึ่งราชบุรีก่อนใช้ปืน เอ็ม สิบหก แล้วระเบิด
จี้บังคับคนขับให้พาไปเที่ยวโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี ทันทีที่ไปถึง
พวกเขาได้จับแพทย์พยาบาลและผู้ป่วยกว่า หนึ่งพัน คนเป็นตัวประกัน
โดยเรียกร้องต้องการนำแพทย์และพยาบาลไปรักษาทหารกะเหรี่ยงที่บาดเจ็บจากการถูกทหารพม่าปราบปรามอย่างหนัก
รวมทั้งขอให้ทหารไทยยกเลิกกดดันผู้อพยพชาวกะเหรี่ยงที่หนีเข้ามาฝั่งไทย
โอ้แล้วก็มาปลละมั้ง ไม่ไม่เลอะเออ แล้วเดี๋ยวไปให้ทอดตอนนี้อย่าเลยเราเลย เออที่บวกลงมาเดี๋ยวเลย ไปขับเยอะไปคือขายกันไปเยอะกันนี่เดี๋ยวกิโลก็จะชู้ ถึงบวก เจ้าหน้าที่พยายามหาวิธีช่วยเหลือตัวประกันแต่เป็นไปด้วยความลำบาก
กลุ่มผู้ก่อเหตุวางระเบิดดักไว้ที่ลานจอดรถทางด้านหน้าและด้านหลังโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้วิธีเจรจาต่อรองเพราะเป็นการเดิมพันด้วยชีวิตของตัวประกันทั้งหมด
การเจรจาผ่านไปเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง กระทั่งตีสี่ของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
กองกำลังผสมเกือบหนึ่งร้อยนายเปิดปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดบุกเข้าไปช่วยตัวประกัน
ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที ตัวประกันปลอดภัย ส่วนกลุ่มก๊อตอาร์มี่เสียชีวิตทั้งหมด
ปฏิบัติการครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ถูกสังคมโลกวิจารณ์ว่าเป็นการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ
เนื่องจากขณะกองกำลังก๊อตอามี่ถูกยิงพวกเขายกมือขึ้นยอมแพ้
ซึ่งทางการไทยชี้แจงว่าการตัดสินใจอยู่บนความเป็นตายของตัวประกัน
ขณะนั้นไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง
ที่สามารถลั่นไกมาอย่างเจ้าหน้าที่และตัวประกันหรือเป็นการยอมจำนนจริงหรือไม่
มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ลูเทอร์และจอนนี่พร้อมลูกน้อง ห้าสิบห้า คนเข้ามอบตัว
ก่อนถูกส่งไปที่ค่ายผู้อพยพพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านต้นยางจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อนที่กลุ่มคนเหล่านี้จะสูญหายไป จอนนี่กลับไปใช้ชีวิตที่พม่า
ส่วนลูเทอร์ลี้ภัยไปประเทศสวีเดน ก่อนกลับมาเปิดศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆยากไร้ในพื้นที่ห่างไกล